วันนี้เป็นวันนัดหมายที่ทุกภาคส่วนจะมาหารือกันกับทางออกนะครับในการก่อสร้างบ้านพักนะฮะของตุลาการนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าพร้อมจะชะลอถ้าเกิดว่ารัฐบาลนั้นเห็นสมควร
รวมทั้งที่ประชุมเองก็ประชาชนเรียกร้องให้มรื้อถอนเพราะว่าไม่เหมาะสมครับ
พลโทวิจักษ์สิริบรรศพนะฮะแม่ทัพภาคที่ สาม เป็นประธานจัดเวทีโต๊ะกลมเพื่อหาทางออกแก้ปัญหาข้อพิพาทในการก่อสร้างบ้านพักตุลาการศาลอุทธรภาค ห้า ที่บริเวณเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
โดยมีตัวแทนจังหวัดเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพและตำรวจร่วมด้วยนะครับ
โดยไม่มีตัวแทนจากเจ้าหน้าที่สารยุติธรรมและสารอุทธรภาคห้า
เนื่องจากว่าได้โทรศัพท์ไปแจ้งยังแม่ทัพภาคที่สามเพียงครึ่งชั่วโมงก่อนจะเริ่มหารือว่าไม่เข้าร่วมครับ

ที่ประชุมมีมติให้สำนักงานสารยุติธรรม

เพื่อให้การแก้ปัญหาไปอย่างถูกต้องชอบทำแล้วก็สันติวิธีครับ